แต่ว่าขณะเดียวกันอันนี้ก็ส่วนหนึ่งมีภาพกิจกรรมที่วันนี้เห็น
ก็คือการรวมตัวกันของสามป่อ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
ครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ ก็เป็นการรวมมิตรสามปออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศคนเยอะทีเดียวนะคะ
วันนี้นะคะที่มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์เนี่ยวันนี้ก็คุณผู้ชมดูสิคะ
สีหน้านี่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะวันนี้วันสำคัญ
วันครบรอบวันคล้ายวันเกิดครบเจ็ดสิบแปดปีก็คึกคักค่ะ
เพราะว่าคนสนิทใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็นในทหารนักการเมือง
จากพักการเมืองต่างก็ทยอยเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดอย่างต่อเนื่อง
ต้องมาแน่ก็คือผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็มาตอนแปดโมงเช้าเลยค่ะนะคะ
นำกระเช้าดอกไม้พร้อมของขวัญมามอบให้กับพลเอกประวิทธิ์
นี่ค่ะนะคะขณะที่อีกปนึงค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
วันนี้ก็มานะคะแล้วก็นำของขวัญ
ก็คือโมเดลม้าหมุนแปดตัวเป็นสีฟ้ามรกฏ
แล้วก็เป็นแบบไขลานมามอบให้กับผลเอกประวิทย์นะคะ
ก็คือความหมายลักษณะเหมือนกับว่า ให้มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุด ฮะ
แล้วม้าหมุนแปดตัวก็เหมือนกับชัยชนะแปดทิศ
เลื่อนหมุนทุกตำแหน่ง
โอ้โหความหมายลึกซึ้งความหมายลึกซึ้งจริงนะคะ
หมุนทุกตำแหน่งให้มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากพบปะพูดคุยก็มีการรับประทานอาหารเช้าร่วมกันนะคะ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวบอกว่ามีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ในห้องรับรองประมาณสามสิบนาที
ในห้องนั้นเนี่ยก็มีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผยว่าวันนี้ก็มาอวยพรวันเกิดนะคะพลเอกประวิตรเท่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนเดินทางกลับสิคะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้ เจอกับพลเอกประยุทธ์
ก็บอกว่าอ้างขออนุญาตถ่ายรูปร่วมสามปอหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพ
แล้วก็สอบถามบอกว่าท่านได้อวยพรวันเกิดพลเอกประวิทย์ว่ายังไงนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยิ้มแต่ว่าไม่ได้ตอบคำถามนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อย

สวัสดีครับ
นี่ค่ะก็นะก็
ไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้พูดอะไรพูดน้อย
แต่ว่าในช่วงที่มีการคุยกันเป็นการส่วนตัวนั้นอาจจะไปคุยกันตรงนั้นนะคะ
พลเอกอนุพงศ์ตอนที่เดินออกมาผู้สื่อข่าวก็พยายาม
ชวนคุยเรื่องโมเดลม้าหมุนนะคะที่มอบให้เป็นของขวัญว่าสื่อความหมาย

ขอให้มีความสุขแบบไม่มีที่สิ้นสุดใช่หรือไม่
นอกจากนี้ก็ยังมีแก่นำพักการเมือง
แล้วก็นายทหารเข้ามาอวยพรกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
อย่างเช่นพลตำรวจเอกพัชรวัฒน์วงสุวรรณประธานที่ปรึกษาพลังประชารัฐ
นายชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
นายพิชัยเตชะอุบลแก่นำจากพลังประชารัฐ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสภักดิ์ไทยศรีวิไล
พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครสมาชิกวุฒิสภาและพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบในฐานะเลขาธิการพรรค
และนายชาดาไทเศษสสอุทัยธานีรองหัวหน้าพัก
ก็นี่แหละค่ะมาอวยพรวันเกิดพลเอกประวิทย์นะคะมีการนำเอาใจกันดอกไม้มามอบให้
ก็ผู้สื่อข่าวก็ตาดีตั้งข้อสังเกตค่ะบอกว่าเนี่ยในภาพนี้จะเห็นว่ามีเครื่องดื่มหลายแก้วนะ
มีอะไรมั่งล่ะคะโกโก้ชาดำชาเย็นนะคะ แต่ว่าไม่มีช็อกมิ้นท์ นะแต่มีชาเย็น มีชาดำ นะแล้วก็มีโกโก้ นะคะ ก็ไม่รู้มีนัยยะทางการเมืองอะไรยังไงหรือ เปล่า นะคะ ครับ อืมครับฮะ ครับ อืม ฮะ